มาดูเรื่องของความรักที่มันไม่ลงตัวหึงหวง
ฝ่ายผู้หญิงพยายามขอออกห่างแต่ผู้ชายไม่ยอม
จริงเขาคบกันนะคะแต่คบกันไม่กี่เดือนเพราะผู้หญิงเขาไปรู้ว่าฝ่ายชายอะ
สรุปมีครอบครัวนี่นะเอ้าก็เลยขอห่าง
ตื้อฝ่ายสาวมาตลอดและอายุห่างกันมากด้วยนะคะ
คือไม่ยอมตื้อแล้วตื้ออีกจนสุดท้ายล่าสุดยิงเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โหต้องขนาดนี้ อ่านข่าวแบบนี้หลายข่าวนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังนึงนะที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม
สิบโมงของวันนี้เองคุณผู้ชม ตำรวจสภกำแพงแสน
พอรับแจ้งเหตุก็ไปเลยไปตรวจสอบ ปรากฏว่าไปเจอที่บ้านหลังนี้ในห้องนอนนะคะ
มีคราบเลือดกองใหญ่อยู่บนพื้น แล้วตัวคนเจ็บเนี่ยเป็นหญิงสาวค่ะ
ชื่อว่านางสาวแอมอายุยี่สิบเจ็ดปีนางสาวอนุธิดาแสนจำหน่าย
เธอได้รับบาดเจ็บถูกปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าที่ขมับด้านขวากระสุนเนี่ยทะลุแก้มซ้ายเลยนะคะ
บาดเจ็บตรงกลางหน้าอกแขนขวาต้นขาขวาอีกต่างหาก ถามว่าตัวก่อเหตุคือใคร
คือนายสมพงศ์มนฉันทะค่ะหรือว่านายพงศ์ที่เขาเรียกกัน
อายุห้าสิบสองปี คนเจ็บอายุยี่สิบเจ็ด
คนก่อเหตุอายุห้าสิบสอง คือจะเรียกว่าอายุห่างกันก็เยอะพอสมควร อืม
แต่เคยคบหากันนะคะ ใช่ รุ่นพ่อรุ่นลูกได้อะ อืม
แต่เขาบอกว่าผู้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตแล้วนะ ครับ
เพราะว่าหญิงสาวพยายามขอเลิกราค่ะ หลังก่อเหตุนะคะตัวในพงษ์เนี่ย
ขับกระบะหลบหนีไป ทางด้านของพี่สาวของนางสาวแอม
เล่าแบบนี้บอก วันเกิดเหตุตอนเช้าที่ผ่านมานี่เองเธอกับน้องสาว
เอาจริงอยู่ในบ้านญาติญาติก็รวมกันทั้งหมดห้าคน
อยู่กันที่บ้านนี่แหละแล้วอยู่ดีๆในพงคนนี้นะคะมาหาที่บ้านจะมาขอคุยกับแอม
จากนั้นเขาก็ทะเลาะกันขึ้นมา แอมก็เลยออกปากไล่ให้พงษ์เนี่ยกลับบ้านไป
แต่พงไม่ยอมกลับแอมทำยังไงลุกหนีลุกหนีเดินเข้าไปที่ห้องนอน
พงตามไปกระชากประตูไม่ให้ปิด แล้วเขาก็มีปากเสียงกัน
นี่พี่สาวของนางสาวแอมบอกนะคะหลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงชักปืน
แล้วได้ยินเสียงลั่นไกสองนัด โอ้โหแล้วยังมีญาติอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยนะ อื้อฮือ
ตอนเกิดเหตุทุกคนอยู่กันห้าคนแล้วตกใจค่ะเลยรีบไปดู
ตอนไปเห็นเธอตกใจมากเธอกอดน้องสาวเอาไว้แล้วพยายามขอร้อง
พงษ์อย่ายิงอย่ายิงน้องเธอแต่ในพงษ์กระชากตัวพี่สาวออกแล้วยิงแอมซ้ำอีกสองนัดค่ะ
ยอมรับตอนนั้นเกิดเหตุตกใจมากเห็นเลือดไหลออกจากตัวแอมไม่หยุดเลย
ส่วนพงษ์หลังเกิดเหตุทำท่าทีเย้ยหยันไม่ได้รู้สึกผิด
อาศัยช่วงชนละมุนเนี่ยขับกระบะอีซูซุสีดำสี่ประตู
ทะเบียนบอกหน่อยยอหญิงพอพอสำเภาสองเจ็ดสี่กรุงเทพแล้วหนีไปเลยคันนี้นะคะ
ภาพจากกล้องมุมจรปิดอีกมุมคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราได้หลักฐานมายืนยันว่าตัวในพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ขับกระบะคันนั้นแหละที่เขาขับหนีไปเข้ามาที่บ้านหลังนี้จริง
อ่า แล้วมันก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นก่อนจะ มีเสียงปืนดัง มาค่ะ บอกแล้วมันพอดี มันพอดีจริงๆเนี่ย

มันมีเสียงกรี๊ดเสียงช่วยด้วย แล้วเสียงปืนดังขึ้นนัดที่หนึ่ง
นัดที่สองนัดที่สาม แล้วจบที่นัดที่สี่
ช่วงเย็นนะคะคุณมะเหมียวสุชาดาค่ะผู้สื่อข่าวของเรานั้นลงพื้นที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ก็ไปเจอแล้วแหละกับพี่สาวผู้บาดเจ็บก็คือพี่สาวของแอมนี่แหละที่ให้ข้อมูล
ชื่อว่านางสาวพิญญา เล่าแบบนี้บอกเธอเนี่ยจำได้แม่นเลย
จำได้ติดตาเลยทีเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเธออยู่ตรงนั้น
เธอบอกว่าพงพยายามมาง้อแอมให้คืนดี
แต่คุยกันไม่ลงตัว ปมเหตุที่ถามว่าทำไมแอมถึงไปขอเลิกรากับพงษ์ล่ะ
บอกก่อนหน้านี้เขาคบกันนะคบกันพฤศจิกายนปีที่แล้วเองนะพี่อุ๋ย
คือคบกันไม่กี่เดือนอะ เออปีที่แล้วจนกระทั่งกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ
เขาบอกว่าคือเหมือนน้องสาวไปรู้ว่าเอ้าพงมีเมียอยู่แล้วนี่นะ
แล้วเมียของพงษ์เคยโทรมาหาแอมด้วย หลังจากนั้นน้องสาวก็เลยขอออกห่างค่ะ
แต่พงไม่ยอมพยายามตามง้อขอคืนดีราวีตลอดหนักที่สุดถึงขั้น
ส่งรูปปืนแล้วมีข้อความมาข่มขู่แอม โอ้มีข้อความมาข่มขู่แอมด้วยพี่สาวเล่าแบบนี้
ทีนี้วันวาเลนไทยที่ผ่านมาเขาบอกว่าในพงศ์เนี่ยขับรถมาหาที่บ้าน
เอาดอกไม้มาให้ตอนวันวาเลนไทน์ด้วยนะ แล้วก็ใช้ปืนอ่าอันนี้ดูภาพ
อันนี้ก็เป็นดอกไม้เมื่อกี้เป็นภาพแชทใช่ไหมอ่าที่บอกว่าส่งรูปปืนมา
แล้วก็ส่งข้อความมาข่มขู่ย้อนกลับไปวาเลนไทน์พี่สาวบอกว่า
พงขับรถมาหาที่บ้านเอาดอกไม้มาให้แอม แล้วก็มีการใช้ปืนข่มขู่
แอมบอกให้ขึ้นรถไปเคลียร์กันแต่แอมเนี่ยหนีเอาตัวรอดมาได้
พี่สาวบอกแบบนั้นหลังจากนั้นเลยเตือนน้องตลอดว่าอย่าเข้าใกล้ในพงษ์นะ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
ตัวเขาเขาเหมือนว่าเออรักเขาพูดเขา
พูดตลอดว่ารักถ้าเกิดจะเป็นอะไรก็เป็นไปด้วยกัน
ไปด้วยกันอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือเขามาทำที่น้องเรา
คนเดียวเลย แล้วว่าตัวตัวเขาเองเขาก็
มีครอบครัว ใช่แต่น้องพอน้องเรารู้ว่าเขา
มีครอบครัวแล้วอะไรแล้วน้องเราพยายามตีตัวออกห่างเขา
ไม่ยอมออกห่างไม่ยอมปล่อยให้น้องเราไปพยายาม
ขู่ทุกทางเอาญาติพี่น้องเอาลูกเขาลูกของ
สาวมาขู่ทุกอย่าง ซึ่งความจริงแล้วคนเจ็บเขาไม่ได้ทำ
อะไรผิดเลยนะ ใช่ไหมเพราะคุณมีครอบครัวแล้วไง ใช่ ค่ะ
ก็ถูกแล้วใครจะไปคบด้วย เขาก็ต้อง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
เขาบอกอะคุณบอกอะไรนะถ้าจะตายก็จะตาย
ไปด้วยกัน อ่าแล้วยิงเขาฝ่ายเดียวไม่เห็น ใช่

แล้วหนีไปเลยนะ อะทางด้านของพ่อว่ายังไงบ้าง
พ่อของแอมค่ะพ่อนายสมานนะอายุห้าสิบห้า

อะเรื่องเนี้ยหนึ่งเดือนก่อนที่จะมาเกิดเหตุแบบเนี้ย
ที่ลูกสาวจะโดนยิงเนี่ยพงษ์มาตามตื้อตลอด
เลยบอกว่าหลายต่อหลายครั้งพยายามสั่งสอนและพูดกับพงษ์ว่า
เออถ้ารักกันจริงอย่าไปทำร้ายกันเลย
อย่าให้มันถึงขั้นกับชีวิตเลยนะพงศ์
พงเคยรับปากพ่อบอกว่า

เดี๋ยวผมจะแก้ตัวเรื่องที่ผมว่ามีเมียแล้ว
พยายามจะอธิบายให้พ่อฟังว่า

เมียของผมทำไมยังถึงโทรศัพท์มาต่อว่า

คนเรามันก็รักชีวิตกันทุกคน

ข้องเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเลย

แล้วผมก็เขาก็เลยยังบอกว่า

หรอก ก็พูดแค่นี้
แล้วพ่อแค้นไหมจากคำที่เขาพูดคำนั้นกับเราแล้วเขามาทำกับลูกเราแบบเนี้ย

ผม บอกไม่ถูกนะ
เพราะว่าคำพูดของเขา
ที่พูดกับผมกับ การกระทำมัน

แล้วก็เรื่องของการง้อขอคืนดี

น้องแอมเนี่ยค่อนข้างเป็นสาวหน้าตาดี
ผู้ชายเนอะก็เข้ามาทำความรู้จัก

และเหมือนบอกว่าคบกันเนี่ยนะได้เกือบสามเดือน
ในพงศ์เนี่ยมาตามราวีแล้วก็ก่อเหตุ
ล่าสุดเขาบอกว่าในพงศ์เนี่ยประสานมาแล้วนะคะ

รายละเอียดอยู่ระหว่างการเจรจาของตำรวจ
ส่วนอาการของน้องแอมเนี่ยคนเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
แต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
คือความจริงอายุก็ไม่ใช่น้อยนะห้าสิบสองใช่ไหม

คือต่อให้คุณเลิกกับเมียแล้วก็จริงหรือว่ายังโสดอยู่แต่
แต่ผู้หญิงเขาไม่รักคุณแล้วเขาไม่อยากอยู่กับคุณ
เขาขอเลิกกับคุณคุณจะไปยิงเขาได้ยังไง
จะไปตัดสินเขาได้ยังไงว่าเขาไม่รักกับคุณแล้ว